เมื่อวานนี้คุณรู้ไหมว่าเป็นวันสำคัญของพวกเราชาวไทยรัฐนะคะ
นั่นก็คือวันกัมพลวัชรพลค่ะ
ซึ่งผอกัมพลวัชรพลเนี่ยก็เป็นผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐเพื่อโครงการสาธารณประโยชน์
ก็คือจัดตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาขึ้นมานั่นเอง ครับ
ทางมูลนิธิไทยรัฐนะคะก็ได้มีการจัดงานวันกัมพลวัชรพล
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขึ้นที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นเองค่ะ
จัดขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงนายกัมพลวัชรพล

ที่ท่านนะคะสร้างประโยชน์อันยิ่งใหญ่ต่อวงการสื่อสารมวลชนและวงการศึกษาไทย
น่าคุ้นจังเลยคนเสื้อขาวนะคะ คุณใบตองนั่นเอง

ใช่แล้วในงานเมื่อวานนี้นะคะก็จะมีการมอบรางวัลค่ะ
ให้กับคุณครูดีเด่นผู้บริหารดีเด่น
และโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่นนะคะ
เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่คณะครูผู้บริหารนั่นเอง
และก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้การศึกษาไทยเนี่ย
มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
และสำคัญมากเพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีค่ะ
เป็นวันครบรอบ เก้าสิบเก้า ปีชาตการของท่านพอดีเลยนะคะ
จึงถือว่าเป็นวันเตรียมการ

ก็คือครบหนึ่งร้อยปีชาตการในปีหน้า
แล้วก็ในงานนะคะก็จะมีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสังคมมากมาย
เหนือจากการมอบรางวัลให้กับครูผู้บริหารและโรงเรียน
ที่มีความสามารถนะคะมีศักยภาพดีแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีการแสดงปราธคาถาโดยผู้ทรงคุณวุฒิด้วย
ซึ่งปกติแล้วทุกปีก็จะมีการมอบรางวัลวิทยานิพลดีเด่นด้านสื่อสารมวลชน
ให้สำหรับผู้ที่ศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกด้วยนะคะเพื่อเป็นการ
เป็นกำลังสำคัญในแวดวงสื่อสารมวลชนต่อไป

เป็นรางวัลสำคัญนะที่คนในแวดวงสื่อสารมวลชนภาคภูมิใจ
ถ้าได้รับรางวัลกัมพลนี้ไปด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะคะยิ่งใหญ่มาก รู้อะไรไหมบุคลากรนะคุณครูอาจารย์แล้วก็ครูใหญ่แล้วก็ผอโรงเรียน เนี่ย ค่ะ
เขาภาคภูมิใจมากเลยนะกับ การได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ใช่
แล้วผมได้เจอกับผอของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่ง

ลพบุรี โอ้โหแล้วเขามาร่วมงานเนี่ยทุกปีไม่เคยพลาดเลย ค่ะ

ใช่ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งเขาก็มาร่วมงานทุกปีก็ถือว่ามันเป็นความภาคภูมิใจ
โรงเรียนทุกแห่งเนี่ยก็จะมาร่วมงานวันสำคัญวันนี้ด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นวันที่เราจะได้ระลึกนึกถึงคุณกัมพลวัชรพลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นเอง